ไปล้างท้องมาแล้วคุณผู้ชมค่ะท้องว่างรับอาหารแล้วค่ะ
ท้องว่างท่านอาจจะว่างจริง เพราะฉะนั้นคุณ
คุณผู้ชมช่วงแหม่ใกล้จะสิ้นเดือนแบบนี้
เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะ โอ้ ร้านนี้เขาบอกว่าสุดยอดมาก โอ้ยอดฮิตเลยช่วง นี้
เป็นการนำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาเป็นเอกลักษณ์ของร้านชื่อร้านเขามีชื่อว่ามาม่าหน้าหม้อ
ไปกันที่จังหวัดขอนแก่นครับ ชื่อนี่เข้ากับคุณมากเลย มาม่าหน้าหม้อ คือ
คือหน้าผมใหญ่เหมือนหม้อ พอแล้ว มาดูเรื่องของ อาหาร คุณ คุณก็ น่าน่า รัก
เรื่องของอาหารกันดีกว่า ร้านมาม่าหน้าหม้อนะครับอยู่ที่ถนนกรปพฤกษ์
เลียบมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับซึ่งเป็นร้านอาหารที่เน้นที่จะนำเอาเส้นมาม่า
หรือว่าที่เรียกกันว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่แหละมาทำเป็นเมนูหลากสีสันดึงดูดความสนใจของนักชิมอาหารให้เข้ามารับประทานนะครับ
ดูสิเดินกันควักไขวไปหมดแถมลูกค้าก็เพียบเลยทีเดียวนะครับ
นี่เหล่าบรรดาพนักงานของร้านเขาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ใช่
เอาล่ะผู้สื่อข่าวก็ไปถามนะครับกับคนนี้เลยคือนางสาว
คชภาลีแก้วผู้จัดการร้านมาม่าหน้าหม้อบอกว่าเดิมเนี่ย
ร้านนี้จะเน้นประเภทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ลูกค้าเนี่ยก็จะจำกัดนะครับ
เพราะว่าเป็นแบบกลุ่มเพื่อนฝูงก็จะเข้ามาที่ร้าน
เจ้าของร้านเนี่ยจึงหันมาทำเมนูบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเพิ่มขึ้น
โดยนำเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคนจะคิดว่า
จะมาทานในยามจำเป็นยามที่เงินขัดสน
ช่วงแบบกลางเดือนเป็นต้นไป

ดิฉันว่าตั้งแต่ต้นเดือนก็มีบางคน
มันเป็นเมนูประหยัดแหละว่าง่าย
ซึ่งช่วงสิ้นเดือนมนุษย์เงินเดือนเนี่ย

แต่ร้านนี้นะครับเขาเอาเมนูมาม่าพวกนี้เนี่ยนะ
ที่มีในทุกเมนูเลยและราคาก็ไม่แพงอีกด้วย
เริ่มต้นเนี่ยสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับ

สบายเลยทีเดียวแล้วจะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำต้มยำนะครับ
ไปจนถึงเมนูต้องขออภัยต้องพูดนะ

เมนูเขาก็คือโคตรหม้อมีราคาเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับ

เพราะว่ามีวัตถุดิบทางทะเลทั้งกุ้งแม่น้ำล็อบสเตอร์ปลาหมึก
หอยตัวใหญ่ปากการังทรายจะบ้าเหรอเอามาทำไม
ก็คุณบอกมีวัตถุดิบทางทะเล
เป็นพวกอาหารทะเลพวกกุ้งหอยปูปลา

ม้าน้ำไม่มีกินไม่ได้

ที่พูดมาก็คือกุ้งหอยปูปลามีมาเพียบทานได้ในชามเดียว

หรือว่าเมนูยอดฮิตเนี่ยนะ

เขาบอกว่าเป็นการเหมือนยกทะเลมาอยู่ในหม้อเลยทีเดียว
อย่างที่เห็นในภาพนี่แหละคุณผู้ชม

กลืนน้ำลายตาม ผมว่ามันอิ่มจ
พูดถึงเวลาการเปิดปิดร้านหน่อย

ลา สิบแปดนาฬิกาหรือว่า หกโมงเย็นนะครับไปจนถึงเวลาตีสามช่วงที่จะมีลูกค้าประเภทที่มาแบบครอบครัวเนี่ย

ส่วนประมาณดึกหน่อย
เที่ยงคืนถึงประมาณเวลา

สำหรับเมนูที่เป็นเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เขาบอกว่าเป็นซิกเนเจอร์ของที่ร้านหรือว่าอาหารแนะนำนั่นเอง
ถูกต้องแล้วเมื่อสักครู่คุณผู้ชมส่งมาว่า
มาม่าน่าทานมากมีหลายเมนูมากเลย
แล้วก็มีคนแซวดิฉันว่าอย่างน้องใบตองต้องถังสามร้อยลิตร
มันหมายความว่าอย่างไร สามร้อยลิตร
คุณผู้ชมคะชมใช่ไหมคะ

มันเป็นเรื่องของรูปร่างแต่เรามาลดกันได้ทีหลัง
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดชามใหญ่กะละมัง
ราคาเจ็ดสิบบาทต่อชาม
แต่ว่าบางคนบอกแพงเฮ้ยเดี๋ยวฟังก่อน
รายได้ของเขาทั้งหมดจากการที่ขายก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เขาจะนำไปช่วยเหลือสัตว์ไปเลี้ยงดูสัตว
เพราะว่าเขาเปิดสวนสัตว์ขนาดย่อมใจกลางกรุง
นี้เนี่ยต้องบอกว่าอิ่มท้องแถมอิ่มบุญ
ถูกต้องแล้วติดตามจากรายงานของคุณกมลวรรณการีพัฒน์ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดกะละมัง
ที่ขายอยู่ในบริเวณสวนสัตว์เพื่อนเดรัจฉาน สั่งชามเดียวอิ่มจุใจแน่นอนค่ะ
เพราะเสิร์ฟมาในชามใหญ่ไซส์พิเศษ
พร้อมเนื้อเป็ดเน้นๆ น้ำซุปกลมกล่อมชามละ เจ็ดสิบ บาท
ความพิเศษของก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่นี่
ไม่ใช่แค่บรรยากาศที่ร่มรื่นเขียวขจีไปด้วยแมกไม้

หรือรสชาติอร่อยเข้มข้นในชามขนาดยักษ์เท่านั้นค่ะ
แต่ผู้ที่รับประทานยังจะได้ผลบุญจากข้าวก๋วยเตี๋ยว
ที่จ่ายให้กับเจ้าของร้านในราคา เจ็ดสิบ บาทอีกด้วย
โดยรายได้ส่วนหนึ่งจะถูกนำไปเป็นค่าใช้จ่าย
ในการดูแลสวนสัตว์อาทิค่าอาหารสัตว์ค่ายา
และค่าสาธารณูปโภคต่าง
เพราะสวนสัตว์เล็กกลางกรุงแห่งนี้

ก็เพราะเจ้าของต้องการช่วยเหลือสัตว์ที่เจ็บป่วย

รวมทั้งอยากให้คนที่มาเที่ยวชม
ได้ความรู้และรักสัตว์มากขึ้น

ทีนี้พอใครไม่เอาตัวอะไรมันก็มาจบที่ผม
ตั้งสวนสัตว์เนี่ยมีคนเอาสัตว์มาให้เป็นร้อยๆตัวเลย
เพราะเขาเขารู้ว่าเราเลี้ยงแล้วเขาก็ไม่เอาแล้ว
แล้วบางทีเขาก็ให้มาเป็นเป็นเหมือนกับ
ของขวัญวันเปิดสวนสัตว์อย่างเงี้ย

นกแก้วมาคอสีสันสดใส สายพันธุ์สกาเลตสองตัวนี้
ชื่อว่าเจ้าชายกับเจ้าหญิง
จะออกมาทักทายทุกคนที่มาเยือนค่ะ
บนพื้นที่ สองร้อย ตารางวา ถูกดัดแปลงให้เป็นป่าขนาดย่อม
โดยสัตว์ทุกตัวได้รับความคุ้มครอง
จากมูลนิธิคุ้มครองสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
แห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปธรรม

อาศัยอยู่ในกรงที่สามารถวิ่งเล่นได้ทั่วบริเวณ
จนถึงบนต้นไม้ช่วยให้สัตว์ไม่เครียดค่ะ
ถ้าอยากสัมผัสงูบนไพทอนทางสวนสัตว์ก็อนุญาตนะคะ

โดยเจ้าหน้าที่จะให้คำแนะนำในการสัมผัสงูอย่างใกล้ชิด
ถัดไปอีกนิดจะเจอจราเข้พันธุ์ไทยสีขาว
ไก่ฟ้าสีทองไก่ยักษ์
เต่าซูคาต้า เต่าบกที่ใหญ่เป็นอันดับสามของโลก
ชาปิไหน นกพิราบที่อาศัยอยู่ตามเกาะกลางทะเลค่ะ
อีกหนึ่งขวัญใจนะคะของคนที่มาเที่ยวชมที่เพื่อนสวนสัตว์เดรัจฉานค่ะ

เป็นสายพันธุ์แมวป่าผสมกับแมวบ้านนะคะ
เขาจะมีลวดลายคล้ายๆกับลายเสือค่ะ
ตัวนี้จะขี้เล่นมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ชอบทานเนื้อไก่เป็นอาหารโปรดค่ะ
คนรักสัตว์ที่สนใจไปเที่ยวชมสวนสัตว์เพื่อนเดรัจฉาน
ตั้งอยู่ที่บริเวณซอยรามอินทาห้า
เปิดตั้งแต่ สิบ โมงถึง หก โมงเย็น
ปิดทุกวันจันทร์ค่ะ กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐ
รายงาน หลายๆคนไม่รู้นะคะว่ามีสวนสัตว์อยู่ในกรุงเทพ

ใช่เดี๋ยววันหลังที่ฉันพาคุณไปทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่นี่

ผมก็เลยต้องถูกทิ้งเอาไว้อยู่ใน
สวนสัตว์

เอาล่ะคุณผู้ชมมาช่วงนี้นี่ยังไม่หมดเรื่องราวของของทานนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ชอบทานกล้วยทอด

จะพาไปดูนี่ครับ กล้วยทอดสูตรโบราณเป็นสูตรเขมรด้วยไปดูกัน หน่อยที่จังหวัดสุรินทร์ครับอ๋อ
จริงเนี่ยอยากจะพาไปกินด้วยนะไม่ได้พาไปดูอย่างเดียว เขาบอกอร่อยมาก
อยากลองชิมดูว่ามันจะเด็ดขนาดไหน
จะแกโกนหมู่ สิบหก ตำบลสลักใดอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับเขานำกล้วยทอดสูตรโบราณสไตล์กัมพูชาดั้งเดิมนะครับ
ที่อาจจะเริ่มเรือนหายไปแล้วจากสังคมไทย
กลับมาทอดแล้วก็ทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง
กล้วยทอดสูตรนี้มีลักษณะแตกต่างไปจาก

ขึ้นอยู่กับการปรุงรสชาติของแป้งนะครับ

แล้วยังมีงาที่คัดมาพิเศษ
และมะพร้าวที่ปลูกเองเท่านั้นนะครับ

จึงมีลูกค้ามาอุดหนุนตลอดทั้งวัน
แต่ละวันเนี่ยขายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อยถึงสองพัน บาทนะครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
รสชาติกล้วยทอดร้านนี้กรอบอร่อย
หวานมันมากเลยทีเดียวล่ะ
เป็นยังไงล่ะดูแล้วน่ากินน่าทานไหมน้องใบตอง

เอาล่ะผู้สื่อข่าวไปถามนะครับ
ไปถามนางมาลิสาเฉื่อยกลางอายุห้าสิบสามปีครับ
เจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าได้สูตรกล้วยทอดมาจากคุณแม่นะครับ
ซึ่งได้พูดคุยกับคุณยายมาเป็นสูตรลับเฉพาะ
บอกได้แต่ส่วนผสมสำคัญเท่านั้นนะครับ
โดยเฉพาะกล้วยน้ำว้าเนี่ยต้องเป็นกล้วยสวนนะครับ
มะพร้าวเนี่ยขูดเองทำเอง
และงาที่นำมาใช้ครับมาคลุกเขาเนี่ย
ก่อนนำไปทอดในกระทะก็ปลอดสารพิษด้วย
ทุกอย่างทำเองหมดทำเองหมดทุกขั้นตอนครับ
คือเป็นสูตรเด็ดสูตรเฉพาะที่สืบทอดมาตั้งแต่โบราณ
เขาบอกว่ากล้วยทอดถ้ามันจะอร่อยเนี่ย
กล้วยแป้งมันจะต้องกรอบหอม
แล้วเนื้อกล้วยก็ยังคงมีความแบบหวานอยู่
โอ้โหกล้วยนี่ต้องมีการคัดสรรมาเป็นอย่างดี

ถึงขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าขนาดนี้
เอาล่ะนอกจากนี้นอกจากกล้วยทอดแล้ว

พาไปกันหน่อย ไปไหนคะ

ไปดูนี่เลยเค้กในสไตล์ฝรั่งเศส

พาไปร้านนี้ครับพาทิเซอรี่โรซี่
อยู่แถวนี้แหละในกรุงเทพของเรา

ไกลครับผมเพราะฉะนั้นไปติดตามกันเลยครับในช่วงของตลอดกิน
คุณผู้ชมครับตลอดกินวันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเปลี่ยนอารมณ์เล็กน้อยนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปร้านนี้ไปทานอาหารหวานกันบ้างไปทานเค้กครับ
เค้กที่ไม่ธรรมดาเพราะว่าเป็นเค้กในสไตล์ฝรั่งเศสด้วย
อยู่แถวๆทองหล่อ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้
ตัวผมเองพร้อมอยู่แล้วรถก็พร้อมแล้วด้วย
เพราะฉะนั้นเราไปกันเลยดีกว่าครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ตลอดกินเนี่ยพาผู้ชมมาในย่านทองหล่อนะครับ
ย่านนี้ของกินเพียบไปหมดเลยครับ

กินพาคุณผู้ชมมาที่ร้านของหวานมาเพิ่มเติมความหวานให้กับชีวิตกันหน่อยนะครับ

เห็นตามป้ายแล้วเนี่ยโอ้โหแต่ละอย่างขนมนี่น่าทานทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นร้านนั้นอยู่ซ้ายมือแล้ว
ไม่รอช้าตามผมมาเลยครับ
คุณผู้ชมครับโอ้โหตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่วงไฮไลท์ของตลอดกินในวันนี้แล้วนะครับ
อารมณ์วันนี้เนี่ยนั่งจิบชาทานขนมหวานคล้ายๆอยู่ในประเทศแถวฝั่งยุโรปเลยครับ
แต่ไม่ได้อยู่แถวนั้นนะตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศไทยของเรานี่แหละคุณผู้ชม
และตอนนี้ผมอยู่เจ้าของร้านแล้วด้วย
สวัสดีครับพี่นิ้งครับ เป็นเจ้าของร้านที่มีชื่อร้านว่า
ชื่อร้านที่แหมอาจจะเรียกยากนิดนึงมันมีที่มาที่ไปยังไง
แล้วเราก็ทำเป็นขนมสไตล์ฝรั่งเศส
เราก็เลยขอใช้ชื่อร้านเป็นเป็นภาษาฝรั่งเศสแล้วกัน
ที่เจ้าของร้านเขาชอบ ค่ะก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อร้าน ครับ
วางเรียงรายกันแบบนี้แล้วแหมควรจะทานอะไรก่อนดีครับเนี่ย
ก็จะแนะนำให้ทานช็อกโกแลตทาร์ตก่อนนะคะ
ช็อกโกแลต ทาร์ต ค่ะเป็น ใช่ค่ะเป็น light chocolate tart ค่ะ

ช็อกโกแลตนี่มันมันไม่ขมเลยอะ ไม่ขม
มันหวาน มันนุ่มนวลใช่ไหม มันนุ่มนวล

ชิ้นต่อไปกันบ้างนะครับเห็น
เขียวแบบนี้เนี่ย มันคืออะไรครับเนี่ย ค่ะ
เป็นมูสชาเขียวอะค่ะ คนไทยก็จะนิยมชอบทานชาเขียว มัทฉะ อ๋อ
มัทฉะอันนี้เราก็เลยเอามาจับทำเป็นมูส
ลองทานดูหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ
อย่างที่บอกคือมันนิ่ม แล้วมันหอมชาเขียว

อันนี้เป็นเชอรี่เชอรี่ไรฟ์อะค่ะ เป็น ชื่อ โอ้โห เห็น
บอกว่าตัวนี้นี่ขายดิบขายดีแล้วก็เป็น เมนูแนะนำของที่ร้านถูกไหมครับ

ลองชิม รสชาติของมันหน่อยว่าแหมมันจะเชอรี่เชอรี่ขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมครับ
อืม อืม เหมือนทานลูกเชอรี่เลย

ใครที่ชอบทานเชอรี่ผมว่าเมนูนี้ไม่น่าพลาดนะครับคุณผู้ชมครับ

ลองทานดูครับสตอเบอรี่นะครับ
เป็นสตอเบอรี่ที่มันหวานมากแล้วมันหวานเข้ากันกับตัวมูสข้างใน

อีกหนึ่ง ชิ้น ที่มา feature ค่ะ

นี่เป็น จะน่ารักนิดนึงค่ะ จะเป็น Ladybug เราจะเอามันชื่อ Ladybug ผู้ชมครับ อืม Ladybug เอาละลองทานดูนะครับ

แต่มันเข้ากันพอดีกับ ตัวเชอรี่
คุณผู้ชมครับเห็นแบบนี้แล้วตลอดกินของเรามาแล้วด้วย
คุณผู้ชมล่ะครับควรที่จะต้องมาลองสัก

แล้วถ้าใครที่มาไม่ถูกเอ๊ะร้านอยู่ตรงไหนอะไรยังไงจุดสังเกตของร้าน
จุดสังเกตก็คือเข้าซอยทองหล่อมานะคะแล้วก็เลี้ยวเข้าซอยทองหล่อสิบอะค่ะ ครับ
แต่ถ้าทั้งนี้ทั้งนั้นมาที่ร้านไม่ถูกคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราขึ้นให้ Facebook รวมไปถึง

อะไรนะครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สอง เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ตลอดกินของเรามาแล้วนะครับคุณผู้ชมละครับ

ต้องขอขอบคุณยินดีมากเลยนะครับ
ช่วงนี้ดูคุณหนักหวานเนอะ
อีกนิดก็เบาหวานแล้วดิฉันว่า

ไปคนเดียวก็อย่างนี้แหละก็เลยแบบ

ขนมสวยต้องคู่กับคนสวยบอกแล้ววันนั้นให้ชวนไป
โอกาสหน้ายังมีเดี๋ยวพาไปแน่นอน โอ้ยสัญญา แน่นะ สัญญาต้องเป็นสัญญา เอาล่ะคุณผู้ชมสัญญาต้องเป็นสัญญาแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็ช่วงหน้า

แต่ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ